คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
รถชนกันแล้วก็ไปเสยที่ร้านขายต้นไม้
คนขายต้นไม้บอกโชคดีจังเลย
เมื่อกี้เพิ่งจะรดน้ำต้นไม้อยู่ตรงนั้นแหละ

แล้วก็พุ่งเข้ามาเสยในร้านขายต้นไม้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายด่านซ้ายภูเรือ
ที่เกิดเหตุมาพบรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีขาวนะครับ
ทะเบียนกรุงเทพถูกชนท้าย
แล้วก็พุ่งเข้าไปเสยในเพลิงร้านขายต้นไม้จนพังเสียหายแล้วครับ
คนขับรถชื่อนายกฤษดาคำสารอายุ ยี่สิบแปด ปีไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทะเบียนจังหวัดเลยสภาพด้านหน้าซ้ายพังยับเยิน
โดยมีนายบุญทันมูลมากูลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นคนขับนะฮะ

ก็ไปพุ่งชนเสยร้านต้นไม้พังทั้งหลังนะฮะ
นายวีวัฒน์ศรีบุรินนะฮะเจ้าของร้านต้นไม้เนี่ยคุณลุงวีวัฒน์เล่าให้ฟัง
บอกโอ้โหผมเนี่ยรอดชีวิตหวุดหวิดเลยเพิ่งจะรดน้ำต้นไม้เสร็จ
จู่ก็มีรถเก๋งวิ่งพุ่งเข้ามาชนเพลิงขายต้นไม้เลย
ได้รับความเสียหายทั้งหลังแล้วก็มีต้นไม้มีดอกไม้อีกจำนวนหนึ่งที่เสียหายนะครับ
แต่ยังโชคดีที่รดน้ำต้นไม้ตรงนี้เสร็จก่อน
ไม่อย่างนั้นนะผมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ถูกรถคันนี้ชนเขาให้นะฮะ

เป็นอุทาหรณ์นะครับเพราะลุงวัยหกสิบสองปีจอดรถหกล้อลงไปอาบน้ำริมคลอง
รถเกิดขัดข้องพุ่งตกสะพานนะคุณนะ

เรื่องนี้เจ้าของรถก็งงอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าทุกทีก็ขับมาตรงนี้นะแล้วก็ไม่ได้ขับเร็วด้วยนะฮะ
ตำรวจภูทรเมืองตราดรับแจ้งเหตุรถบรรทุกหกล้อพุ่งชนราวสะพาน
ก่อนที่จะเอียงกระเท่เล่ตกลงไปในคลองแบบนี้นะฮะ
ตรงสะพานภายในซอยเนินใหญ่หมู่สี่ตำบลวังกระแจที่อำเภอเมืองตราดนะครับ

คันนี้ทะเบียนตราดตกลงไปในคลองบางพระ

แล้วก็ราวสะพานก็พังเสียหายเหมือนกันนะฮะ
ที่เกิดเหตุก็พบนายสุนทรบุญมีอายุหกสิบสองปีไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่คุณลุงสุนทรเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าปกติก็ขับรถในเส้นทางนี้นะ
คือขับรถมาเพื่อจะอะไรรู้ไหมคุณจะอาบน้ำในคลอง
ขับรถขนดินมาแบบนี้แล้วก็ที่ไซส์งานไม่มีที่ให้อาบน้ำนะฮะ
ก็เลยจะมาอาบน้ำในคลองมาแล้ว สองสาม วันแล้ว มาอาบตรงนี้
ทีนี้ก่อนจะขึ้นไอ้ทางสะพานนี้มันเป็นสะพานแคบใช่ไหมคุณ
แม้ว่ารถจะสวนได้แต่เป็นรถเล็กสักส่วนใหญ่
ทีนี้ฮะรถเก๋งสีขาวเขาสวนมาก่อนคุณลุงก็เลยจอดก่อน
จอดตรงเชิงสะพานก่อนและทีนี้พอรถสีขาวไปแล้ว
คุณลุงก็กำลังออกตัวนะแต่พอออกตัวออกออกออกโอ๊ยรถมันบังคับไม่ได้ อยู่ๆมันเอียงกระเทเล่กระเทเล่ลงไปแบบนั้นเลย ตกไปในคลองเลย นักข่าวก็ถามลุง ลุงกินเหล้ามาหรือเปล่า นักข่าวถามนะลุง กินเหล้ามาเปล่าลุงบอกโอ้ยยังเลยเนี่ยเหล้าเพิ่งซื้อมาเนี่ยยังปิดฝาอยู่ใอ๋อ แล้วก็ตกเลยเออ ค่ะ นรถอยู่เลย กะว่าจะขับรถคันนี้เนี่ยเข้าไปกลับรถก่อนแล้วก็ข้ามสะพานนี้กลับมาใหม่มาจอดรถริมคลอง แล้วก็ เออ อา
น้ำให้สบายใจแล้วเดี๋ยวค่อยมาซดเหล้า

ยังไม่สด ลุงยืนยันนะผมยังไม่ได้ซดเหล้าตรงนี้เลย เออ

แล้วก็ไม่รู้ว่ารถมันเป็นอะไรผมบังคับรถไม่ได้เลยนะฮะ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่คือผู้ใหญ่นาวินหยินรัฐ
บอกว่าสะพานที่เกิดเหตุมันค่อนข้างแคบ
จริงรถยนต์ไม่สามารถแล่นสวนทางก็ได้นะ

และไม่เคยเกิดเหตุลักษณะนี้มาก่อน
ดังนั้นถ้าใครเป็นคนต่างพื้นที่มาตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ
ปัจจุบันทางอบตวังกระแจกำลังทำเรื่องของงบประมาณ

ตำรวจก็บันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานประสานรถเครน
ให้มายกรถบรรทุกคันนี้ต่อไปนะฮะ
นักข่าวก็ถามลุงทำไมไม่ไปอาบน้ำตามไซส์งานตามปั๊ม
ลุงบอกมันไม่มีอาบในคลองมันสบายดี
ก็เลยมาล้างตัวตรงนี้ไง คราวนี้ยังไม่ทันล้างตัวยังไม่ทันซดเหล้าเลย ใช่ค่ะแล้วคุณคิดดูสิถ้าเกิดว่าซดเหล้าด้วยเนี่ยคือจะขนาดไหน